มานะคะเกิดอุบัติเหตุซึ่งกลายเป็นเหตุสลดขึ้นนะคะ
ที่บริเวณหน้าปากซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นอุบัติเหตุที่นักศึกษาจากจังหวัดศรีสะเกดเข้ามาฝึกงาน

แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะเมื่อวานนี้เป็นการฝึกงานวันสุดท้ายนะคะ
ทางสถานที่ที่เขาฝึกงานจัดเลี้ยงส่งค่ะ
เด็กก็พากันสนุกสนานเนี่ยนะคะ
มีการจัดเลี้ยงมีการดื่มสุรากัน
แต่ในช่วงขลากลับบ้านค่ะ
เกิดอุบัติเหตุกับนักศึกษานะคะ
รถกระบะหมุนกลางทางค่ะ
และเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้านะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบสามศพด้วยกันนะคะ
ซึ่งคนที่นั่งรถมาด้วยหนึ่งในนักศึกษาที่รอดชีวิต

เพราะว่าต้องสูญเสียเพื่อนถึงสิบสามคนด้วยกันค่ะ
ทำงานที่ไหนกันอะ ทำงานที่ไหนกันอะ ที่ไหนกัน กิ่งแก้วซอยยี่สิบสอง ใช่ใช่ ทำคน
ไทยหมดเลยไหมนี่คนไทยหมดเลยไหม มาฝึกงานครับ ฝึกงาน โอ้มาฝึกงานด้วย ไอ้ไอ้น้องน้อง ใจเย็นบ้านอยู่จังหวัดอะไรอะ เออใจ
เย็นตั้งสติน้องตั้งสติ เอ็งมาฝึกงานกันเหรอ อันนี้พี่
เพื่อนนักเรียนหมดเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น

น้องใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเขาไปคุยกับร้อยเวรเอา ใจเย็นใจเย็นเอออ๋อ
ฝึกงานวันสุดท้ายเหรอ เพื่อนผมวิ่งมาด้วยกันเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยน้องน้องน้อง ใจเย็นใจเย็นบ้านอยู่จังหวัดอะไรอะเราอะ
คือน้องคนนี้เป็นเพื่อนร่วมสถาบัน

ใช่ค่ะเขาบอกว่าภาพที่เห็นนี่คือเพื่อนหลุดออกจากกระบะด้านหลังกระจัดกระจาย
เขาบอกเขาภาพมันติดตาแล้วเขาก็เสียใจมากด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีหนึ่งค่ะที่หน้าปากซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดนะคะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุไปพร้อมกับตำรวจท้องที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอีซูซุสีเทาทะเบียนระยอง
สภาพเนี่ยพังเละใช้คำนี้เลยนะคะ

หงายท้องล้อชี้ฟ้าขวางกลางถนนเลย
และรอบรถกระบะเต็มไปด้วยศพของผู้เสียชีวิตสิบสองศพ
เขาบอกว่าบางรายลอยกระเด็นไปกระแทกกับป้ายหน้าร้าน
กับจุดที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
นอกจากนี้นะคะพบผู้บาดเจ็บสาหัสหกราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนและมีข่าวร้ายแจ้งตามมาคือ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งศพ

เกิดการสูญเสียถึงสิบสามศพด้วยกันคุณ
สภาพรถเมื่อสักครู่นี้พังเละเลยนะคะ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกห้าคนนะคะ
ประกอบด้วยนายนิตยาสุขจันทร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนขับรถ
นายนิพนธ์สัชชานนท์อายุยี่สิบห้าปี
นางสาวยุพินกรินกระโทกอายุยี่สิบสองปี
นายรณชัยสุขจันทร์อายุยี่สิบเอ็ดปี
และนายพุทธพงศ์รื่นโรมอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้านะคะ
ไปสอบถามคนที่ขับรถตามมาเป็นรถแท็กซี่
โชเฟอร์รถแท็กซี่เล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
บอกว่าเห็นรถกระบะคันนี้แหละที่เกิดอุบัติเหตุ
ขับออกมาจากซอยกิ่งแก้วสองด้วยความเร็ว
ระหว่างทางมาเจอกระบะแต่งซิ่งบนถนน
แล้วก็เห็นรถสองคันนี้ขับแข่งกัน
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะผู้ตาย
พวงมาลัยเปลี่ยนจากขวาสุดมาอยู่เลนกลางแบบกระทันหัน

หมุนเสียหลักกลางถนนเลยแล้วก็เหวี่ยงไปชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง
เสาไฟฟ้าหักผู้โดยสารที่นั่งมาในรถ
กระเด็นเทกระจาดออกไปคนละทิศคนละทางนี่คือจุด
ที่ชี้ป้ายให้ดูว่าป้ายผู้โดยสารคือน้องนักศึกษากระเด็นมาโดนป้าย
แล้วก็กระแทกลงกับพื้นนะคะ ค่ะ
จากการสอบถามเพื่อนนักศึกษานะคะ
คือไปฝึกงานด้วยกันแต่ว่าไม่ได้เดินทางมาด้วยกันนะ
เขาบอกว่าเห็นข่าวตอนที่เกิดเหตุ
นี่เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยของตัวเองเนี่ย
เขาบอกเขาเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเลยนะ
แล้วก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นเพื่อนร่วมสถาบันจริง
แล้วก็เล่าว่าเมื่อวานนี้เป็นวันฝึกงานวันสุดท้าย

ก็เลยจัดเลี้ยงส่งให้กับนักศึกษาที่มาฝึกงานตั้งแต่ช่วงเย็น
ไปถึงช่วงหัวค่ำเลยทุกคนก็มีการดื่ม
ใช่เอาก็ดื่มกินสนุกสนานเหมือนกับฉลอง

ก็ดื่มตั้งแต่ช่วงเย็นจนดึกดึก
มีการชวนกันไปต่อไปดูคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่งจัดที่ซอยกิ่งแก้วสอง
ระหว่างนั้นก็มีการพูดคุยผ่านไลน์กันตลอดนะ

เขายังเห็นถ่ายรูปนั่งแล้วก็ยืนกันที่ท้ายรถคันที่เกิดอุบัติเหตุ
มาให้เพื่อนดูแล้วก็พิมพ์บอกว่ากำลังกลับห้องพักนะ
คือเขามีการรายงานในกรุ๊ปไลน์ตลอดนะคะ

สุดท้ายมารู้จากเฟซบุ๊คของกู้ภัยว่าเพื่อนประสบอุบัติเหตุที่เป็นภาพนี้

พบว่าช่วงหนึ่งทุ่มนะหลังจากมีเริ่มงานเลี้ยงแล้ว
รูปภาพที่ถ่ายกันหลายคนนะที่ไปร่วมงานด้วยกันเนี่ย
ฮักหลายทีมนี้สุขทุกข์บ้างไม่ทิ้งกัน

ในโพสต์น้องมีความสุขกับความสำเร็จ
หลังจากฝึกงานจบแล้วก็พร้อมที่จะกลับบ้าน
แต่ว่ามาประสบอุบัติเหตุก่อนนะคะ

ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวสำหรับการสูญเสียด้วยค่ะ